เรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบผิดกฎหมาย
ดอกก็โหดทวงก็โหดแบบนี้
จะมีการป้องปรามปรับปรามกันยังไงในมาตรการของรัฐ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

มาอีกแล้วครับข่าวแบบนี้หายไปพักหนึ่ง

วันนี้ก็โอ้ได้เห็นหัวข่าวนายทุนสุดโหด
ปืนตบเตะสาวบังคับกราบเท้า
คือใครที่ได้ดูข่าวแล้วผมคิดว่า
ต้องเบือนหน้าหนีคือดูไม่ไหว
เพราะว่าการที่ผู้ชายร่างกำยำ

ดูในโทรทัศน์ก็เป็นร่างเล็กบอบบาง
แล้วบังคับให้ก้มลงกราบ
ก้มลงกราบแล้วก็เตะหน้าต่อ
ใช้กระเท้าใช้เท้าทืบไปที่หัวต่อ
อันนี้มันมันดูไม่ไหว
มันดูไม่ไหวจริงพฤติกรรมที่ว่านี้เนี่ย
ดูในภาพสิครับทำกันกลางวัน
ทำต่อหน้าคนมีคนเห็นตั้งเยอะแยะ

สถานที่ที่ทำก็เป็น
นี่นี่ท่านดูภาพนี้ดูดูการเตะ

มันเป็นสภาวะปกติมานานแล้ว
สำหรับเจ้าหนี้ที่ทำกับลูกหนี้นอกระบบ

แต่ว่าช่วงหลังเรื่องพวกนี้ก็เห็นว่า
มันก็คลี่คลายไปได้เยอะนะ ท่านรองประวิตรพลเอกประวิตรเนี่ยออกโรงเดินทางเดินสาย
ไปกำชับลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาฝ่ายในพื้นที่ก็
จะเรียกว่าจัดฉากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็คือว่าไปเอาโฉนด
ที่ว่ากันว่ายึดเอามาได้จากนายทุนเวลาคนไปจำนองจำนำ
แล้วให้พลเอกประวิตร ออกโรง ไปมอบโฉนด
คนที่ไปกู้หนี้นอกระบบโอ้ยไปที่ไหนคนก็ตบไม้ตบมือ
เข้ามากอดเข้ามาล้อม น้ำหูน้ำตาไหลประทับใจมาก
มีการทำพีอาร์ออกมาว่ามีการมอบโฉนด
โฉนดที่เอาไปจำนองไว้กับนายทุนเงินกู้
ให้เอามาทำมาหากินได้ต่ออ่าส่วนเรื่องการหนี้สินเนี่ย
ก็จะจัดการโอนหนี้จากนายทุน ไปอยู่ในกองหนี้ที่กระทรวงการคลังจัดให้
ฟังดูดีไปหมดเลยครับโอ้ดูดี
แต่ว่าสุดท้ายจริงภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าไม่เวิร์ก
คือไม่สามารถตอบสนองคนที่อยากกู้เงินด่วน แบบวันต่อวันเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ พอไม่ได้สภาพที่ว่านี้ก็ยังดำรงอยู่
ถามว่าทำไมดำรงอยู่ เพราะผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายครับ
การปล่อยกู้ดอกเกินอย่างนี้ผิดกฎหมายถ้าอยู่ได้เพราะว่า
หนึ่งชาวบ้านไม่มีช่องทางกู้เงินที่สะดวกกว่านี้
โครงการทั้งหลายทั้งปวง จากธนาคารของรัฐธนาคารออมสินธนาคารอะไรต่ออะไรที่ออกมาเนี่ย
ดูเหมือนว่าดีคือกู้ได้ง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
คนจนเขาไม่มีหลักทรัพย์ เขาไม่มีหลักประกัน เข้าไปก็กู้ไม่ได้
ไปว่าแบงค์เขาก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่มีหลักประกันหนี้ศูนย์เขาก็ต้องรับผิดชอบ
สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องพึ่งนายทุนเงินกู้นอกระบบ เพื่อที่จะเอาทุน มาทำมาหากินวันต่อวัน
จ่ายดอกกันไปวันต่อวันโหดหน่อยแต่ว่าดีกว่าไม่มีทุนทำกิน
ดีกว่าไม่มีทุนทำกิน อันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหา
คำถามตามมาก็คือว่า ตำรวจรู้ไหมครับ
ว่าการกู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยโหดเนี่ย มันผิดกฎหมาย
ตอบว่ารู้สิ ตำรวจรู้ไหมครับว่าในอำเภอในตำบลในหมู่บ้านในตลาดแถวนั้นเนี่ย
ใครเป็นนายทุนเงินกู้ทำไมจะไม่รู้ครับ
ชาวบ้านเขารู้กันทำไมตำรวจจะไม่รู้
ทำไมตำรวจจะไม่รู้เอารู้แล้วทำไมไม่ดำเนินคดีล่ะครับ
ถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าตำรวจเขาบอกว่าเออถ้าไปกวาดนายทุนเงินกู้ผิดทั้งหมด
ชาวบ้านก็ไม่มีช่องทางที่จะกู้เงินไปทำมาค้าขายต่อยอดวันต่อวัน
ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนหนักเข้าไปอีกเพราะเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของธนาคารของราชการไม่ได้
เดี๋ยวก็จะเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก ถ้าคิดอย่างนี้ตำรวจก็ ทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย
ที่สองตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องและรับผลประโยชน์ด้วย
ท่านบอกว่าหลังจากได้สำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ย ตำรวจในสอนอ
ก็คือว่าทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย ให้นายทุนปล่อยเงินกู้ กับคนในตลาดได้ ตำรวจก็ทำไม่ไม่รู้ไม่ชี้ การที่ไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยเขาก็ตอบแทนให้ ที่เรียกกันว่าสวย จ่ายให้ ให้กับตำร
พักเพียงแต่ว่าให้ทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย
ทีนี้พอตำรวจรู้กัน มันก็เกิดสภาพว่า
ไอ้คนที่เป็นนายทุนเนี่ยมันย่ามใจ
มันคิดว่ามันใหญ่มันทำอะไรก็ได้
เพราะว่าตำรวจรู้เห็นเป็นใจกับพวกเขาเขาจ่ายเงินให้ตำรวจ
แล้วเมื่อกี้ที่ในข่าวบอกว่ามีคนมีสี
ลำพังแต่ตำรวจหลิวตาให้นี่ก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
มันคิดว่ามันทำอะไรก็ไม่ผิด
ถ้ามันไม่ลืมตัวมันไม่ลากผู้หญิงมากระทืบต่อหน้าคน

นี่เพราะมันลืมตัวคิดว่ามันใหญ่
แล้วมันก็ใหญ่จริงครับ
ก็คือว่าเมื่อไปถึงโรงพักแล้วเนี่ย
เสียค่าปรับพันเดียวครับ
กระทืบคนอย่างนั้นเนี่ยทำร้ายคนอย่างนั้นเนี่ย

นี่ถ้าลูกสาวของตำรวจหลานของตำรวจ
ถูกกระทืบอย่างนี้บ้างเนี่ย
ตำรวจจะปรับพันหนึ่งไหมครับ
จนต่อมาเมื่อผู้หญิงคนนี้
จึง ดำเนินคดีใหม่ ดำเนินคดีใหม่

ถูกปรับไปหนึ่งพันบาทแล้วปล่อยตัวไป
ในข้อหาทำร้ายร่างกายนั้น

ต้องรอผลจากแพทย์ประมาณหนึ่งเดือน
จึงจะสามารถแจ้งข้อหาได้

ตรงปาก แล้วตำรวจยังบอกว่าให้รอผลจากแพทย์เดือนหนึ่งก่อน
นี่สติสมประกอบหรือเปล่าล่ะครับเป็นอะไรไปล่ะเนี่ย
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยพันธุรกิจเอกปรีชาเก่งสาลิกิจ
ภูมิกับสพเมืองขอนแก่น บอกว่าผู้ต้องหาคือ
นายธเนธเปล่งขำหรือนายพลอยอะไรเนี่ย
อายุสี่สิบสองเป็นนายทุนเงินกู้ชาวกรุงเทพ
จากการตรวจสอบพบเกิดเหตุการณ์จริงเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
ได้แจ้งข้อหาทำให้ตกใจกลัวและเปรียบเทียบปรับหนึ่งพัน
แล้วปล่อยตัวไปนี่ทำให้ตกใจกลัวแบบนั้นเหรอครับ
แต่จากการสอบสวนทราบว่ามีการทำร้ายและปล่อยเงินกู้ที่มีการทำ
สัญญาจึงได้เรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
คลิปไม่นำมาออกทีวีนะ ก็ เสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปรับพันเดียวแลกกับการกระทืบคน แล้วก็ปล่อยตัวไป
มันเกิดอะไรขึ้นครับฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้
จะต้องเป็นประเด็นที่คนเขาอยากรู้ว่าสุดท้ายขึ้นมา
ไอ้นายทุนคนนี้ จะโดนลงโทษยังไง จะโดนลงโทษยังไง
ส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะร่วมกู้เงินมา
แล้วเอาไปปล่อยต่ออะไรก็ว่ากันไปเถอะครับ
แต่ว่าไม่ควรทำกันถึงขนาดนั้น ผิดถูกยังไงอะไรยังไง
ก็ไม่ควรทำกันถึงขนาดนั้นและทำแล้วตำรวจก็ไม่ควร
ที่จะโออรุมอร่วยกันถึงปรับแค่พันเดียวแล้วปล่อยตัวไปแบบนั้น
นี่มันบ้านเมืองอะไรกันล่ะครับเนี่ยโอ้เรื่องนี้ต้องตามกันต่อครับ
คุณบุ๊ค ยาว ไม่จบง่ายถ้าจบแบบนี้
ผมว่าคนเขาไม่ยอมครับครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์นะฮะอาจารย์เมื่อกี้ถอนหายใจเกี่ยวกับกรณี
การปรับพันเดียวเพราะทำให้ผู้หญิงคนนี้ตกใจ

คือตอนที่เป็นข่าวใหม่เราก็พูดประเด็นนี้เหมือนกัน
ว่าลักษณะแบบนี้คือทำให้ตกใจกลัวแค่นั้นแหละค่ะ
ปรับพันหนึ่งแล้วก็ปล่อยไปมันง่ายเกินไปหรือเปล่า